ลงใต้ไปตรังครับกรณีที่แม่ลูกคู่หนึ่งเขาโยนสิ่งที่ชาวบ้านก็เชื่อว่าเป็นสิ่งอัปมงคลไปบนหลังคาบ้านน่ะนะ ครับ อ่า
ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยเข้ามาเสียค่าปรับกับตำรวจแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
เราจะไปดูความคืบหน้าของกรณีนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ที่ชาวบ้านในชุมชนหลังสโมสรเก่าเขตเทศบาลเมืองกันตังอำเภอเมืองตรังครับ
สถานที่เกิดเหตุเนี่ยล่าสุดมีอาจารย์นักปฏิบัติธรรมที่เรียกตัวเองว่า
เนรดอยกับเพื่อนนักปฏิบัติอีกสองคน
มาทำพิธีปัดเป่าความอับประมงคลออกจากหมู่บ้าน
จากนั้นก็มีพิธีทำบุญครั้งใหญ่ในชุมชนนะครับ
ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ครับ
เป็นของเชื่อมของอัปมงคล
สมัยก่อนเหมือนกับการจะไปยิงกันควันเตง
ใครที่ใช้ในของอัปมงคลไม่ดีเหล่านี้
เอาไปทาที่มีดทาที่หัวกระสุนอะไรแบบนี้
เพื่อให้ศัยศาสตร์ในด้านดีเนี่ยมันเสื่อมลง
บางคนก็เฉกเกลือเฉกเกลือหวานไปบนบ้าน
บนหลังคาให้เกลือชำระล้างเวลาฝนตกก็ชำระล้างออก
บางคนก็ใช้พรมน้ำมนต์ใช้น้ำมนต์โดยสารเนี่ยออก
ก็เรียกว่าเชิญอุบาทออก
เชิญอุบาทออกแล้วก็เชิญเทวดาเข้ามาใหม่

มีคุณป้าท่านหนึ่งท่านทุกข์ใจมาก
มาขอเนรดอยเนี่ยฮะ พรมน้ำมนต์ให้หน่อยเถอะ ค่ะ
หลังจากโดนไอ้ถุงนี้ปลามาบนหลังคา

เชื่อว่าโดนคุณสัยก็ให้แล้วแหละ
ขึ้น แล้วก็ แล้วก็มันมันมึนหมดในหัวและตานี่มันมันมันเวียนแล้วก็ถ้าหากันนั่นแล้วก็อาเจียน คืนนั้นแหละคืนนั้นตอนเช้า ที่โดน

มียายกับน้องนี้ที่ไม่สบาย นี่มาจากไปหาหมอมาหลานนี่

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่เก้าธันวาคมที่ผ่านมานะครับ

คลิปแรกเนี่ยตอนตีหนึ่งสี่สิบแปดถึงตีหนึ่งห้า
ขณะที่ผู้ต้องหาคนหนึ่งครับอายุเจ็ดสิบปีครับ
แล้วก็ผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งอายุห้าสิบปีเป็นลูกสาว
เดินเข้าออกอยู่ในซอยครับนะฮะ

คลิปที่สองตีสองสิบสามถึงตีสองสิบ
คนลูกเนี่ยเดินถือถุงที่ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นของอัปมงคล
มีทั้งดินป่าช้ากระดูกคนตายผ้าอนามัยเปื้อนเลือดแล้วก็ตะปู

เพื่อไปโยนถุงใส่หลังคาบ้านอื่นอีกหลายถุง

คลิปที่สามตีสองสิบสี่ถึงตีสองสิบห้านาทีเดียว
ทั้งคู่เดินข้ามถนนนี่ด้านเดินข้ามมาแล้ว

ภาพจากวงจรปิดสร้างความตกอกตกใจ
แล้วก็โกรธแค้นให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก
จนเป็นที่มาของการแจ้งความดำเนินคดีแม่ลูกคู่นี้ครับ
ก็พากันไปแจ้งความที่สภ.กันตังนะคะ
จากนั้นตำรวจได้เชิญสองแม่ลูกมาพูดคุยเจรจากันเพราะ
มีการแจ้งข้อกล่าวหาคือก่อความเดือดร้อนรำคาญ
แล้วก็ให้จ่ายเงินเป็นค่าปรับหลังละห้าร้อยบาท
คุณรู้ไหมสามสิบสี่หลังคาเรือนนะคะคูณเข้าไปเป็นเงินหมื่นเจ็ดพันบาทนะคะ
แต่ทั้งสองบอกว่าขอเวลาเจ็ดวันในการหาเงินมาชำระนะคะ
จนกระทั่งสิบสี่ธันวาคมเมื่อวานนี้ ตำรวจได้เชิญมาสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่ง ครับ
แล้วก็มีการเจรจากลายเกลี่ยกับตัวแทนชาวบ้าน
ซึ่งเจ้าตัวก็นำเงินค่าปรับมาจ่ายให้กับผู้เสียหายครบทุกคนค่ะ
หลังละห้าร้อยบาทนะคะจากการประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณ
นอกจากจะประเด็นเป็นประเด็นคุณสัยแล้วนะความเชื่อต่างแล้ว
เรื่องของเชื้อโรคเนี่ยชาวบ้านเขาก็กังวลมีน้อยนะคะ
ชาวบ้านได้ประสานขอให้ทางสาธารณสุขอำเภอกันตัง
เข้ามาฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อทั่วหมู่บ้าน
เพื่อความสบายใจของชาวบ้านแล้วก็ของชุมชนด้วยนะคะ
คุณเห็นไหมนอกจากมาประพรมน้ำมนต์แล้วก็ต้องมาฉีดยาฆ่าเชื้อแบบนี้ค่ะ